ไปดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นนะคะในพื้นที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
คุณผู้ชมมีผู้เสียหายเขาขับรถมาตามถนนอยู่ดี
แต่ปรากฏว่าเจอทหารผีกัญชา ผีเยอะแล้วคลั่งคลั่งไม่พอนะคะ ครับ
สร้างความเดือดร้อนกระโดดตัดหน้ารถแบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมพี่ก๊อฟคะ คือเขากระโดดขวางแล้วก็กางมือออก ครับ
โอ้โหถ้ารถเบรกไม่ทันไม่อยากจะนึกสภาพเลยนะคะ
ไม่รู้ว่าจะต้องนอนอ่านหนังสือพิมพ์กลางถนนกลายเป็นศพหรือเปล่า
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พื้นที่จังหวัดกระบี่
กล้องหน้ารถผู้เสียหายแล้วมันจะมีช่วงท้ายคลิป
คุณผู้ชมสังเกตดูว่าผู้เสียหายเจ้าของกล้องหน้ารถเขาเดินลงไปที่ถนน
หวังจะคุยกับหนุ่มคลั่งแต่หนุ่มคลั่งจู่จู่จู่โจมเขาไม่หยุดเลยนะคะ
จนกระทั่งเขาต้องมีการชักปืนออกมาเพื่อป้องกันตัว
แต่ดูเหมือนหนุ่มคลั่งก็ไม่ได้กลัวเลย
ส่วนนี้คือกล้องหลังรถของผู้เสียหายที่มีการจับภาพนาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้
และคุณผู้ชมเห็นชายหญิงสองคนที่อยู่ขวามือไหมคะ
นั่นคือพ่อแม่ของหนุ่มคลั่ง
เรื่องนี้เกิดขึ้นบนถนนเส้นหน้าโรงเรียนบ้านปากหยานะคะ
ตำบลปลายพระยาอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ช่วงเย็นของเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน
คือผู้ชายคนที่เป็นนุ่มคลั่งคนนี้เขามีการทุบรถของผู้เสียหาย
แล้วก็จังหวะนี้นี่นี่ผู้เสียหายไม่ได้จะทำร้ายเขานะคะ
แต่ว่ามีการชักอาวุธปืนออกมาเพื่อป้องกันตัวและดูสิใส่ชุดทหารพลานอยู่เลย
เดินเดินเดินแบบโอ้โหท่าทางกลางไม่กลัวปืนด้วย
เข้าไปคล้ายกับจะทำร้ายผู้เสียหายแบบนี้
ทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมเราได้พูดคุยกับตัวเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าขับรถมาอยู่ดีๆจู่ๆทหารโผล่มาจากไหนไม่รู้
ทีนี้พอลงจากรถไปเขาก็บอกว่าจู่ๆทหารคนนี้ก็เดินเข้ามาคล้ายกับจะทำร้ายเขา
เขาเลยตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจเข้ามาช่วยเหลือ
ผ่านไปสักพักค่ะคุณผู้ชมตำรวจหลายนายเลยประมาณสักสามนายได้นะคะ
พร้อมกับตัวไม้งามจากสพปลายพระยามเข้ามาระงับเหตุแบบนี้ค่ะ
ก็พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมบอกตัวหนุ่มคลั่งว่านั่งลงนั่งลง
นั่งลงก่อนจะมีการเตะตัดขาไปหลายทีนะคะ
จนกระทั่งเขาล้มลงค่ะและสามารถควบคุมตัวเอาไว้ได้
ผู้ชายคนนี้ยอมรับว่าที่ตัวเองคลั่งในสภาพชุดทหารแบบนี้เนี่ย
เป็นเพราะว่าทั้งเสพกัญชาพี่กัญชาดื่มน้ำกระท่อม
โอ้โหเสพรวมเหมือนกันนะแล้ววันเกิดเหตุเนี่ย
พ่อแม่ไปรับมาจากค่ายทหารในพื้นที่จังหวัดสุราช
จะกลับบ้านที่พังงาแต่ยังไม่ถึงบ้านค่ะ
ระหว่างทางคึกขนองคึกคักนะคะกระโดดลงจากรถกระบะ
แล้วก็ก่อเหตุแบบนี้ท้ายที่สุดพ่อแม่ต้องรับผิดชอบ
จ่ายเงินค่าเสียหายให้กับตัวเจ้าของรถที่เขาโดนทุบเนี่ย สามพัน บาท
และพ่อแม่บอกว่าก่อนหน้าที่จะมาขวางรถชาวบ้านเนี่ย
ตัวทหารคนนี้นะคะเพิ่งไปตีหัวจ่าทหารในค่ายแตก
จนพ่อแม่เนี่ยต้องไปรับกลับบ้านเลย
ฝากดูแลแล้วก็นำไปบำบัดต่อด้วยนะคะ